ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องชวนคุยชวนคุยกันมาสองสามวันแล้ว
ครับเรื่องของตู้ปันสุกอ่าหลายพื้นที่นะคะ
คือตอนนี้มันมีทั้งภาพที่เราเห็นแล้วโอ้ดีจังเลยน่ารักเนอะ
กิจกรรมดีช่วยเหลือกันแต่มันก็ยังมีภาพคนที่นิสัยไม่ค่อยจะดี
ก็ยังมีให้เห็นอยู่วันนี้มีให้ดูสองมุมเลยนะคะ
ไปดูมุมดีกันก่อนเรื่องราวดีของโครงการนี้ตู้ปันสุก
มีคุณยายอายุหกสิบสามปียายแอดค่ะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
คุณยายเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนักครับ
คุณยายได้รับเงินเยียวยาห้าพันบาท
แต่สิ่งที่น่ารักมากก็คือคุณยายแบ่งเงินส่วนนี้ค่ะ
ไปซื้อของแล้วไปใส่ไว้ในตู้
เพื่อส่งความสุขให้คนอื่นอีกเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
มาทำอะไร มาช่วยเหลือ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
มาช่วยเหลือช่วยเหลืออะไร ช่วยเหลือ คนยากจน
แล้วตัวเองไม่ลำบากเหรอ หนูก็ลำบากเหมือนกัน
ลำบากแต่ว่าแล้วเอาของมาให้คนอื่นก็ทำไม
ไม่เก็บไว้กินไว้เอง ก็เห็นว่ามีพอ มีพอ
ตัวเองมีกินแล้ว ก็เลย พอ ไว้ไว้กินมั่งเพื่อกัน
เพื่อปันให้คนอื่นก็กินมั่ง
น่ารักเนอะคุณภาคภูมิดูสิ ค่ะ นี่ฮะ ทั้ง
ความจริงก็ ไม่ใช่ว่าเป็นคนร่ำรวยแล้วก็ยังต้องขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะแต่ก็ยังมีน้ำใจที่แบ่งเงินส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะช่วยคนอื่น
ที่เขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน ไปซื้อของมาใส่ตู้ปันสุข
ใช่ค่ะยายแอดอายุหกสิบสามนะคะนางสาวคณิตถาบัวสกุล
ก็เนี่ยค่ะยายแอดก็ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องแป้งสบู่ขนมขบเคี้ยว
ไปใส่ในตู้ปันสุกหรือตู้แบ่งปันตั้งอยู่ที่หน้าสพแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คนเห็นแล้วประทับใจจริงนะคะ แล้วเงินที่ยายแอดเอามาซื้อของก็คือเงิน ห้าพัน บาทมีกินแล้ว
เป็นเงินเยียวยาที่ได้มาจากรัฐบาลที่ยายแอดลงทะเบียนไปแล้วได้รับความช่วยเหลือ ครับ
ทีมข่าวก็เจอกับยายแอดนะคะที่สพแสวงหา ก็ได้คุยกับยายแอดด้วยนะคะ
ยายแอดก็บอกเลยว่ายายแอดเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะก็เดือดร้อนแหละ
เนี่ยค่ะนั่งแกะมะขามใส่ถุง ที่ยายแอดทำแบบนี้ก็คือจะเอาไปใส่ตู้แบ่งปัน
ไว้สำหรับเอาไปทำกับข้าวได้อะค่ะ

เผื่อใครจะไปทำอาหารทานอะไรพวกนี้นะฮะ
คนไหนไม่มีเราเราก็ อยากช่วยเหลือ เรารู้ว่าเราไม่ เราไม่มีกินหรอก
ให้ประชาชนไปทำกับข้าว จากต้นตรงข้างๆบ้านหลังสถานีตำรวจเนี่ย

ต้มทำแกงบางอย่างเนี่ยต้องใช้มะขามเปียก

ก็ต้องซื้อนะมะขามเปียกเนี่ย ใช่
บ้านไหนแบบอยากทำแล้วต้องใช้มะขามเปียกนี่คุณยายมาใส่ให้แล้ว
แล้วยายแอดแกะให้เสร็จสับคือ พร้อม ปรุงอาหารโอ้โห เรียบร้อยเลย
เลยอะพร้อมเลย ใส่น้ำขยำอย่างเดียวเนี่ยใช้ได้เลย สบายเลย
ขอบคุณยายแอดนะคะเป็นภาพที่น่ารักจริง
มาดูมุมตรงกันข้ามกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ริมถนนกองพลสิบเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดีนะคะ เดินมาที่ตู้ปันสุกที่ตั้งอยู่หน้าร้าน
แล้วเขาถือถุงพลาสติกมาสองสามถุงกวาดของในตู้ปันสุกใส่ถุงพลาสติก
แล้วเดินออกไปเลยอืมต้องใช้คำว่ากวาดของคือแบบโกยอะ
โกยมาหมดเลย พอเดินออกไป สักห้านาที โอ้โห ครับ
กลับมาอีกค่ะ คนเดิมกลับมาอีกแต่มากับผู้หญิงอีกสองคน มาอีกเหรอ
โอ้โห เอาถุงพลาสติกนี่เห็นไหมมาสามแล้วทีเนี้ย
อันนี้กลับมาแล้ว ถุงพลาสติกกวาดของที่ยังเหลืออยู่ในตู้
คือตอนแรกคงยังเอาไปไม่หมดแล้วมั้งจะเอาไปให้เกลี้ยงตู้เลยอะ
อืมนี่นะคะ เจ้าของร้านอาหารที่เขาตั้งตู้เอาไว้เนี่ยนะคะ
เขาบอกเลยว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ตามภาพอะค่ะ ขับรถยนต์มาด้วยนะคะ
ขับรถด้วยเหรอ เออมีรถขับขับรถมาแล้วก็มาขนของในตู้ปันสุกเนี่ย
หมดตู้เลย ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆว่า ครับ
เราจะเอายังไงกันดี กลัวว่าใส่ของไปเรื่อยอืม
ก็จะมีกลุ่มคนแบบเนี้ยมาโกยของไปอะ
คนที่เขาเดือดร้อนจริงมันเขาเข้าไม่ถึงอะ
เข้าไม่ถึงสิ่งของเหล่านี้ อืมครับ คือคนที่เขาให้ไปแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ห่วงหรอกฮะค่ะใครจะรับไปก็ได้เพียงแต่ว่าเขาเป็นห่วงคนข้างหลังที่จะได้ไม่ทั่วถึงกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นท่านจะไปรับสิ่งของจากตู้ปันสุกตู้แบ่งปันที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
คือท่านเอาแต่พอดีครับเพราะว่าหลายจุดเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ ใช่ค่ะอยากให้เอาไปเท่าที่จำเป็น
จริงจริงแล้วคุณมาหลายหลายวันมาทุกวันก็ได้หยิบไปวันละนิดละหน่อยอะ
พอประทังชีวิตได้นะคะเผื่อคนอื่นด้วย